ชายนะไม่มีทั้งชายทั้งสาวเลยเออคุณเม

ลูกคนสุดท้องก็มีพี่อยู่คนเดียวใช่ไหมเออ แสดงว่าเพจนั้นไปอ้างอะไรเรื่อย
เปื่อยเลย ก็ก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละครับ เขาน่าจะจำคนผิดหรืออะไรอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจเนอะ อ่าฮะ อืม อืม ผมผมไปย้อนดูโหนกระแสเทปที่ห้าคนเขา
พี่หนุ่มหรือว่าเวลาที่กระติกเข้ามาออกรายการกับพี่หนุ่ม
ก็ดูซักไซส์ถามแบบ เอาเรื่องเขาอยู่เหมือนกัน ตกลง เตรียมเตรียมหรือยังไงเขา ใช่พี่
เตรียมกันหรือเปล่าถามมาต่อไปหรือเปล่า คือคือคืออย่างนี้มันมันมันพอดีวันนี้พี่มีโอกาสพูดไปแล้วทีหนึ่งนะฮะตอนตอนที่พี่อ่านข่าวอะ ครับ

ในในเหตุการณ์ที่เขาบอกว่าพี่ไปตักเตรียมหรือไปเตรียมไป

นะฮะไม่มีแล้วก็การที่เขามาออกรายการโหนกระแสเพราะเขาติดต่อพี่มาเอง อืม
อยากคุยคนบนเรือไหมคือวันนั้นเขาโทรมาน่าถ้าจำไม่ผิดเป็นวันเสาร์

บอกถ้าอยากคุยเดี๋ยวลองคุยกับปอดูก่อนอ่าผม

ปอก็บอกว่าถ้าเกิดว่าอยากให้ผมไปออก
ขออนุญาตพี่มาเจอผมหน่อยได้ไหม

ถนนตัดใหม่ในวันที่ยี่สิบเจ็ดวันอาทิตย์
ตอนคืน ทีเนี้ย ฮะ

มันแบบยังไงมันควรจะไปไหมหรือไม่ควรจะไป

ต้องโทรศัพท์ไปหาทางทางพี่สรยุทธ์

เป็นผู้บังคับบัญชาพี่เป็นหัวหน้าพี่อะ

ซึ่งตอนแรกก็บอกพี่ยุทธ์แต่พี่ยุทธ์ผมจะไปดีไหมอะไรอย่างนี้

ไปเจอกันก่อนพี่ยุทธก็ตอนแรกบอก

ลกๆ พี่ยุทธก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรหนุ่มครับ
หนุ่มต้องไปเพราะว่ามันคืออาชีพของเรา
หนุ่มมันคือแหล่งข่าว
หนุ่มก็จำเป็นต้องเข้าหาแหล่งข่าวบ้าง

ไปไปดูว่าเขาจะว่ายังไงไปจะพูดยังไงอะไรอย่างเงี้ย

วันที่ยี่สิบเจ็ดเอ้ยวันเออวันที่ยี่สิบเจ็ดผมก็เลยไป

ก็เข้าไปคุยฮะ ก็ไม่มีอะไร ฮะ อืม
ดื่มอะไรยังไงไหมเขาก็บอกว่าไม่
เขาก็เลยส่งคลิปมาให้ผมคลิปหนึ่งก็เป็นคลิปที่แตงโมนั่งอยู่แล้วมีเพลงที่แตงโมร้องอะ อ่าอันนั้นแหละให้ผมมาคลิป อ่า โอเค ครับ

มีมีพยานได้คือพี่ยุทธเพราะพี่ยุทธเองเป็นคนที่
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับคนอื่นเลย อ่า เนี่ยประเด็นหนึ่ง ครับ ทีนี้ พี่หนุ่มมองยังไงไอ้
คือเพจนี้เขา คือยังนั่งคุยกันอยู่ว่าเออจะ เปิดอะไรก็เปิดมาเลยจะไปแบล็กเมลไลน์หาคนนู้น โทรหาคนนี้จะ ครับ ค่ะ ไม่คือ คือคือ อย่างนี้ คือคืออย่างนี้อุ๋ยพี่จะบอกว่าโดยส่วนตัวแล้วอะพี่เคารพการตัดสินใจของทุกๆคนที่จะทำอะไร
เพราะแต่ละคนมนุษย์แต่ละคนความคิดเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน
คนนี้คิดแบบนี้คนนี้คิดแบบนี้คนนั้นคิดแบบนี้
แต่พี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าอะถ้าเรามองเรามองในมุมในมุมบวกนะ
พี่ก็มองในมุมบวกพี่ก็มองว่าเพจที่เขาเปิดมาเนี่ย
เขาอาจจะว่าประสงค์ดีเขาอาจจะหวังดีว่าเออเขาอยากจะได้ความจริง
หรือแบบอะไรก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่แค่ติดนิดเดียวว่าวิธีเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้อง
ถามว่าเพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่อุ๋ยพูดนะฮะอย่างวันนี้พี่ก็พูดไปว่าถ้า
เขาพยายามพูดอยู่เสมอว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดทั้งหมด

ว่าว่าแล้วพรุ่งนี้จะต้องหงายเก๋งอะไรต่างๆนานาที่เราดูเห็นไหม

ถ้ามีเนี่ยผมอยากให้เขาเปิดเลย อืม
อยากให้เขาเปิดเลยเพราะว่าการที่อยู่ดีๆเนี่ย
อย่างเมื่อวานที่เรารู้อยู่แล้วมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
แล้วเอาเรื่องราวของคุณแตงโมเนี่ยไปแบล็คเมลคนอื่น
เพื่อที่บอกว่าให้พูดความจริงมาว่าบนเรือเกิดอะไร
มันค้านกับสิ่งที่เขาบอกว่าเขามีอยู่ในมือ
ถ้าเกิดมีอยู่ในมือถ้าเป็นอุ๋ยอุ๋ยเปิดเลยไหมอุ๋ย
ต้องไปให้ให้คนบนเรือที่บอกว่าเป็นคนผิดเนี่ย

แต่ในเมื่อเรามีของในมือมีของก็ปล่อยของมาเลย

คือไม่ต้องเอามาให้พี่ก็ได้ให้อุ๋ยก็ได้

ไปให้ช่องแปดให้ไทยรัฐให้ข่าวสดให้แบบ
ทุกคนก็พร้อมที่จะช่วยเรื่องนี้อยู่แล้วอะ

มันกลายเป็นแบบปล่อยมาโดยที่ไม่มีจุดหมาย

บางคนก็บอกว่าปล่อยมาเพื่อปั่นประสาทคนที่อยู่บนเรือ

เพราะว่าเขาก็ยืนยืนอยู่บนในมุมของเขา

ถ้ามีของปล่อยเลย

พี่เชื่อว่าคนบนเรือไม่ได้สั่นประสาทนะ

เล่นจิตวิทยาให้คนบนเรือรู้สึก

ถ้าเกิดมีปล่อยเลย

พี่หนุ่มเป็นห่วงไหมฮะตอนนี้ถ้าคนมันมีของแล้วมันปล่อยของ
ของที่มันไม่ควรปล่อยออกมาพี่

ห่วง ชาวมดดำ

ดดำกับแตงโมก็รักกันมากถูกไหม

พี่ถามว่าวันนี้มดดำอยากเห็นสิ่งเหล่านั้นเนี่ย

น้องเราตายไปแล้วอะเพื่อนเราตายไปแล้วอะ

ว่ามันมันไม่แฟร์กับคนที่ตายไปแล้ว

หรือว่าคนที่ยืนอยู่บนสังคมวันนี้แหละว่า

แล้วผมก็ยังยืนยันคำเดิมผมอยากให้แม่เนี่ย

ผมไม่ได้มีอคติอะไรกับแม่เลยนะ
ผมหรือมดดำหรือเช้าหรืออุ๋ย
ที่แบบบอกเออรักแตงโมอยากช่วยแตงโม
แต่เราไม่ได้มีความเกี่ยวข้องทางด้านสายเลือด

ผู้ที่มีส่วนได้เสียกับเรื่องนี้เลย

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ได้แค่พูดแต่สุดท้าย
ไม่ทำมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
แต่วันนี้กติกก็ไปแจ้งความแล้วล่ะ

เอารูปกระติกไปลงเอาภาพกระติกไปลง

คือกระติกก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้นะ

เดี๋ยวให้เสร็จงานของของน้องโมก่อน
แล้วเดี๋ยวแม่จะมาพูดอีกทีหนึ่ง
ต้องรอ ต้องรอพรุ่งนี้ เดี๋ยวเราน่าจะ
ก็หวังว่าจะเป็นสิ่งดี
ที่คุณแม่จะบอกให้พวกเราได้ยินว่า
เคคุณแม่จะไปแจ้งความเรื่องนี้อะไรอย่างนี้

อืม คือคือทุกคนรักแตงโม
แล้วทุกคนก็สงสัยกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น

วันนี้ครบรอบสามเดือนวันที่ยี่สิบสี่ เก้าสิบ

เออมันเราก็เหนื่อยกันเต็มที่เหมือนกันอะ
ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ประชาชนให้สังคมได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้างเนี้ย

พี่หนุ่มครับถ้าตอนนี้โดนพาดพิงอีกจะยังไงต่อไปครับพี่หนุ่มฮะ
พี่ถือว่าพี่พี่พี่ชี้แจงไปหมดแล้ว

วันนี้ที่พูดในรายการนี้ พี่ก็จะไม่พูดอีกแล้ว
จริงแล้วในรายการนี้พี่ก็จะไม่พูดด้วยนะ
แต่พอดีว่าพี่เห็นว่าแองจี้บอกว่าเออมันคือรายการเรารายการที่พี่ทำอยู่
พี่ก็โอเคพี่ก็พูดพูดตรงนี้เป็นก็คือคงจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกแล้ว

ในส่วนนี้ในมุมของทางเพจของทางฝั่งของของที่ปล่อยคลิปแตงโมมาเนี่ย
ก็ต้องฝากบอกเขาว่าผมไม่ได้ไปขัดขาไม่ได้ไปติดใจไม่ได้อะไรคุณเลย
ผมขอแค่อย่างเดียวถ้าคุณจะทำอะไรอยากให้ยืนอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องเท่านั้นเอง
คุณอยากจะช่วยแตงโมในมุมที่ถูกไม่มีใครว่าไม่มีใครอะไรผมไม่ติดใจเลย
ผมยินดีผมสนับสนุนด้วยแต่การที่จะมาทำอะไรที่มันแบบทำให้น้องผมเสื่อมเสียเนี่ย
อืม ครับผม อันนี้ผมยอมไม่ได้ แล้วผมเชื่อว่า ทุกคนที่รักแตงโมก็คงยอมไม่ได้ เหมือนกัน ฮะ
ผมเชื่อว่าทุกคนคิดแบบนี้ทั้งประเทศ นั่นแหละฮะ อืม สดกว่าไทย